สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทย
ก่อนที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
เจอกับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
โดยเอกณิตปัญญาค่ะกองกลางอนาคตไกล
เขาก็ออกมาบอกว่ารู้สึกดีใจนะคะที่มีชื่อติด ยี่สิบสาม คนสุดท้ายค่ะ
เอกณิตปัญญานะคะถูกอากิระนิชิโนเรียกเข้ามาแคมป์ฝึกซ้อม
ก่อนที่จะผ่านการตัดตัวเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ซึ่งมิดฟิลจากทีมเชียงรายยูเนเต็ดก็บอกนะคะว่า
ความรู้สึกแตกต่างจากตอนที่ติด สามสิบสาม คนแรก

แต่ตอนนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมจริงแล้ว
แล้วก็ไม่คิดว่าจะติดทีมชาติไทยด้วยอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้น
แล้วก็บอกด้วยว่าตลอดห้าวันในแคมป์
ก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำงานอย่างหนัก

แล้วก็ต้องสู้เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่คงดีใจมาก

นะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็สนับสนุนตลอด
หากไม่มีคุณพ่อกับคุณแม่ก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ
โดยเกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนาม